สวัสดีครับ

ที่จะตัดสินโชคชะตาของครอบครัวของตะวัน
จากจังหวัดลบบุรีว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อ
ชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตายาย เด็ก

เดี๋ยวเรามาลุ้นฟังเฉลยไปพร้อมกันนะตานะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักเรียนชั้นปหนึ่งมีทั้งหมดกี่คน
หนูเลือกตัวเลือกที่สี่ค่ะยี่สิบสามคน
และน้องน้ำเพชรตอบตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบสามคน

ถูก
ถูก

ถูกครับ

โอเคลูกมั่นใจก็เลยถูกลูก
เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวของตะวันนะครับ
ตอนนี้น้องน้ำเพชรทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ดีใจไหมทำได้แล้วหนึ่งข้อ

เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องขนมไข่หงครับ
ยายคิดว่าเวลาสามนาทียายทำได้ไหม

ก็แปดสิบค่ะ
อีกยี่สิบโทษใครครับยาย
เอาละมาลุ้นกันนะครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ขนมไข่หงจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาที

ยายแก้วทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
ได้

ไม่ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
นาทียี่สิบแปดวินาทีครับ

เอาละครับทำไปได้แล้วสองข้อครึ่งทางครับ
ครอบครัวของตะวันนะครับตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
อีกสองข้อหนึ่งแสนและหนึ่งล้าน
จะสามารถคว้ากลับบ้านได้หรือไม่
เราต้องเอาใจเชียร์และเอาใจช่วยนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
ความรู้ชั้นปหกครับ
โจทย์คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วางตำแหน่งทิศต่างให้ถูกต้องนะครับ
ซึ่งน้องพีเลือกวางทุกทิศในแปดทิศนี้นะครับ
มีทิศหรดีทิศอีสานบูรพาอุดรทักษิณอาคเนประจิมพายัพ
ถ้าข้อนี้ทำได้นั่นหมายความ

ได้เงินแสนกลับบ้าน
แล้วมีโอกาสลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ

น้องพีทำได้หรือไม่ได้ครับ

โอ๊ย
แต่บอกจริงเลยนะคุณผู้ชม

ถูกไปตั้งห้าทิศ
ผิดไปสามทิศเท่านั้นเองลูก

พีลังเลใจมากที่สุด

ต้องเป็นอะไร อุดร แล้วมีทิศไหนอีกลูก อาคเนย์ครับ
อยู่ที่ไหน ส่วนหอระดี
เพราะฉะนั้นนะครับไม่เป็นไรเพิ่งพลาดไปข้อเดียว
อย่าเสียใจนะครับเออเราทำดีที่สุดแล้วลูกเพราะฉะนั้นเก่งมากแล้วลูกแค่นี้
พลาดเงินล้านไปแล้ว แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับบ้านในวันนี้ครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของตะวันนะครับผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ภาพใดคือภาพขนมที่ถูกต้องที่อยู่บนบานตู้เสื้อผ้า
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ตะวันเลือกตอบตัวเลือกที่สามภาพที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
แสน
แสน
ตัวเลือกที่ตาเลือกคือตัวเลือกที่สาม

คือภาพที่สี่ครับ
เอาละครับทำกันเต็มที่แล้ว
แล้วก็ใช้โอกาสที่มีอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของตะวันจากจังหวัดรบบุรี

ไม่เป็นไรนะตานะ ถือว่ามาเปิดดวงมาใช้โอกาสนะครับ

สู้นะ รู้สึกยังไง ครับ
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยตอนนี้ครับ
หายากไหมตาสำหรับครอบครัวของเรา หายากหายากครับ
ก็สองคนตากับยายนี่ก็

มาใช้จ่ายอันนี้หมื่นนึงเนี่ย

แล้วตาจะเอาเงินหนึ่งหมื่นนี้ไปต่อชีวิตอะไรก่อนนะครับ
เขาว่าจะเอาไปให้หลานไปโรงเรียน
แล้วก็เหลือนั้นก็ว่าจะให้ยายไปทำขนม
ทุนทำขนม อีกหลายชีวิตนะตาที่มาในรายการของผมอะ
ที่เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นเดินได้
อีกหลายชีวิตที่มองอะไรไม่เห็น
อีกหลายชีวิตที่ครอบครัวเขาพิการกันทั้งบ้านเลย
แต่เขายังสู้เลยเพราะฉะนั้นเรายังมีลมหายใจ
แต่ต้องดูแลสุขภาพนะทั้งตาทั้งยายนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นแล้ว
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวันหายจากโรคที่เราเป็น
ก็คือโรคหนี้สินนะครับ
ครอบครัวที่มาในรายการของเรา
สามารถนำน้ำใจของคุณผู้ชมคนละเล็กคนละน้อยเนี่ย
ปลดหนี้ได้นะครับไปใช้หนี้ได้

แต่เขาก็สามารถปลดหนี้ได้สำเร็จ
เพราะน้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั่นเองนะครับ

ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของตะวัน
ไว้กับคุณผู้ชมช่วยดูแลด้วยนะครับ
ตาจ๋า ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ตากับยายมีสุขภาพที่แข็งแรง
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและโจทย์เพียงสี่ข้อ
ที่จะไปต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

จัดเตรียมข้าวมันไก่พร้อมขายให้ได้ทั้งหมดสิบกล่อง

สามนาทีครับ สามนาทีนะครับ เสร็จแล้ว
๓นาทีนะครับ

รับเลย

สวัสดีครับ